ไปดูความคืบหน้ากรณีนี้ที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีไปกับแฟนสาวอายุ สิบเก้า ปี
แล้วไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงผู้ชายสองคนคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีคนหนึ่งอายุสิบห้าปี
ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนสิบห้าเสียชีวิตนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงเขาเสร็จสิ้นแล้วไปโพสต์เฟซบุ๊กค่ะคุณผู้ชม
อ้างสรรพคุณตัวเองเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายบุษกรไกรเพชรนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีนี่คือคุณสุภัสราช่วยอ่านหน่อยค่ะ
หิวมีดหิวปืนคักช่วงนี้แปลว่าหิวมีดหิวหิวมีดหิวปืนจังเลย
ช่วงนี้อยากจะเจอเบียร์โนนม่วงน่าจะเป็นคนที่เขาไปก่อเหตุด้วยนี่นะ
ได้ทุกหม่องแปลว่าอยากจะเจอที่ไหนก็ได้ เอ
อ้างสรรพคุณแบบนี้ที่สุดแล้ววันนี้ไปไม่รอดค่ะ
พ่อแม่ของนายบุษกรเนี่ยคือคนก่อเหตุเนี่ยต้องพาเข้ามอบตัวกับตำรวจนะ
วันนี้นำตัวลูกชายพร้อมกับแฟนสาวก็คือนางสาวสุพัตรารือชาหรือว่าจ๋า
มอบตัวกับตำรวจนะคะพร้อมอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์
ดัดแปลงใช้กระสุนขนาดจุดสามแปดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดง
ไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพสุวรรณภูมินะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายนารินพัฒน์งามเสมออายุ สิบเก้า ปี
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ก็คือนายวิชัยปาสาอายุสิบห้าปี
ขี่กันไปบนถนนสายสี่แยกจานเตยบ้านสังใหญ่
ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นายนารินพัฒน์คนขี่มอเตอร์ไซค์
ถูกกระสุนยิงเข้าที่ศีรษะอาการสาหัส
ส่วนคนซ้อนท้ายเนี่ยเสียชีวิตก็คือนายวิชัยเสียชีวิต
หลังจากนั้นค่ะ รถจักรยานยนต์ก็เสียหลัก
ชนเข้ากับต้นไม้ข้างทาง
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคนที่ก่อเหตุเนี่ยโอ้ยยังไปโพสต์เนี่ย
คุณผู้ชมอวดอ้างสรรพคุณนายบุษกรโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
อวดการกระทำของตัวเองลงในเฟซบุ๊ก
ทีนี้จากการสอบถามสอบปากคำนายบุษกรคนก่อเหตุเนี่ย
ทราบว่าวันเกิดเหตุนี่เราทำกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
วันเกิดเหตุถูกกลุ่มของผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
รุมทำร้ายร่างกายที่บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ขณะขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับแฟนสาว
ทีนี้ก็พยายามที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีนะคุณผู้ชม
มุ่งหน้ากลับบ้านแต่ปรากฏว่าเสื้อชมพูกับเสื้อฟ้า
เป็นนายบุษกรคนก่อเหตุกับแฟนสาวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าแต่กลุ่มผู้ตายกับผู้บาดเจ็บ
ก็ไม่วายยังตามมาอีกจะมาทำร้ายร่างกายเขา
ก็เลยชักปืนออกมาค่ะยิงใส่กลุ่มผู้ตายและกลุ่มผู้บาดเจ็บแบบนี้
ตอนนั้นนายบุษกรบอกว่าก็ไม่ทราบหรอกค่ะ
ว่ากระสุนมันไปตกที่ใครมันไปโดนใคร
แต่เขาบอกว่าวันต่อมามาเห็นในโลกสังคมออนไลน์
ว่ามีคนเสียชีวิตและคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เขากระทำ
ตัดสินใจค่ะชักชวนแฟนหนีไปกบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อำเภอเมืองสวงก่อนที่พ่อแม่ของนายบุษกร
โทรมาบอกลูกชายบอกว่ามีตำรวจตามไปที่บ้าน
มอบตัวเถอะลูกกลับมาเถอะลูก
เพราะว่ากลัวว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปติดตามจับกลุ่มตัว
แล้วนายบุษกรยิงต่อสู้เนี่ยอาจจะถูกวิสามันได้
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
จริงแล้วแฟนสาวของนายบุษกรคนก่อเหตุเนี่ย
พอไปพูดคุยด้วยเนี่ยปรากฏว่าก็เป็นเพื่อนกับผู้บาดเจ็บนะ

ยังมีการโพสต์ในเฟซยังคอมเมนต์ลักษณะคือ

แต่ตัวแฟนสาวไม่ได้บอกกับนายบุษกร
ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักกับนาย รินพัฒน์
ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูประวัติของคนก่อเหตุ

ก่อนหน้านี้เคยถูกดำเนินคดีมียาบ้าไว้ในครอบครอง
สุดเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่งก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงคู่อริในงานแสดงหมอลำที่ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิ แต่ครั้งนั้นเนี่ยกระสุนมันไปพลาดถูกตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ

และได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดี
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนะคะ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจนำตัวนายบุษกร
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เกรงว่าเดี๋ยวชาวบ้านหรือญาติของคนตาย
อาจจะรุมประชาธรรมได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายบุษกร
สี่ข้อหาหนึ่งคือพยายามฆ่าสองฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สามมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาต สี่ พกพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนแฟนสาวของนายบุษกรตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานค่ะ